ตำรวจปฐุมธานีก็สามารถรวบหนุ่มเวียงเบ็ด
ทำให้หน้าสาวเสียโฉมได้แล้วนะครับ
อ้างว่าหลังเกิดเหตุกลับบ้านเพื่อนำเงินมาให้
เพื่อจะให้ไปหาหมอแต่ว่ากลับไม่เจอ
เบื้องต้นยอมชดใช้ค่าเสียหาย หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกัน
นายทศพรคล้ายสุบันอายุ ยี่สิบหก ปีพร้อมของกลาง

รถจักรยานยนต์แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่วันเกิดเหตุ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา

โดยเหตุเกิดขณะที่นั่งตกปลาอยู่ข้างถนน
แล้วก็เหวี่ยงสายเบ็ดไปถูกนางสาวกรกนกแก้วจันทร์

ซึ่งนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนชายผ่านมาพอดี
ทำให้ถูกเส้นเอ็นเบ็ดนะครับบาดเข้าไปที่ใบหน้า
นางสาวกรกนกเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุ

นัดเจอกันบริเวณสี่แยกป้าบัว
แต่ปรากฏว่านายทศพรไม่มาตามนัดจึงเข้าแจ้งความ
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต

ทศพรสารภาพว่าหลังเกิดเหตุกลับไปบ้าน
เพื่อนำเงินมาให้เป็นค่ารักษาพยาบาล
แต่กลับมาไม่เจอใครจนมาถูกจับกลุ่ม
พร้อมขอโทษผู้เสียหายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้เจรจากับผู้เสียหายยินยอม
ค่าเยียวยาและทำขวัญให้กับนางสาวกรกนก

และสื่อมวลชนที่ช่วยแชร์ภาพ
จนสามารถตามจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ครับ